ดอกกาสลองเป็นการประดิษฐ์ปิ่นปักผมที่เรียนแบบลักษณะของดอกกาสลอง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
และยังเชื่อว่าเป็นดอกไม้สำหรับการบูชาพระแม่ธรณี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

ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน